หลังจากที่คอนเสิร์ตที่หลายคนบอกว่าฟินกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
สำหรับคู่จิ้นซึ่งตอนนี้เขาประกาศชัดกันไปแล้วแหละว่าเป็นคู่จริงนะครับ

ซึ่งแขกรับเชิญแน่นอนว่ายายาอุรัสยายืนหนึ่งจริงค่ะ
ไม่ได้ยืนอย่างเดียวด้วยนอนก็มีด้วยนะคะ
ท่าเต้นจาก Versace on the Floor นั่นเองนะคะ
หลายคนบอกว่ามันนัวเนียกันแบบถึงเนื้อถึงตัว
ประเจิดประเจอบนเวทีไปหรือเปล่านะคะ
ก็มีคอมเมนต์แบบหลากหลายแบบความรู้สึกแหละ
บางคนบอกว่าก็น่ารักดีเพราะว่าทั้งคู่เขาก็เป็นการแสดง

แฟนคลับของทั้งคู่ที่มาดูส่วนใหญ่เนี่ยนะ
คนวิพักษ์วิจารณ์บอกว่าเป็นเด็กเป็นน้องทั้งนั้นเลย

ซึ่งหัวเรือใหญ่ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้

จะว่ายังไงกันบ้างกับคำวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านลบ

ในแง่ของการที่เราจะพูดกันว่าวันนี้การปิดกั้น
บอกว่าอะไรก็ตามที่ให้เด็กดูนะคะ
พี่ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนเอาง่ายก่อน
คือพี่เป็นคนชอบดูหนังอเวนเจอร์มากเนอะ
เวลาเด็กไปดูหนังอเวนเจอร์ค่ะ

แล้วตีรังกาแล้วกระโดดฆ่าเอามีดแทะหรืออะไรต่าง
ทีวีปุ๊บเจอข่าวฆ่ากันข่มขืนนู่นนี่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในโลกของความเป็นจริง
แต่ว่าเราต้องจับเด็กปิดตาให้หมดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือทำทำยังไง
ที่เขาจะเรียนรู้และเติบโตและเข้าใจในทุกอย่างมากกว่า
แล้วพี่ก็เชื่อว่าซีนในคอนเสิร์ตแค่นี้
คงไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นจนถึงขนาดอย่างที่ว่ากันนะคะ

แต่ว่าก็ยังคงยืนยันอยู่ดีว่าน้อมรับกับทุกความคิดเห็นอยู่ดีนะคะ
ซึ่งก็เหมือนยาย่าเองเธอก็บอกว่าน้อมรับคำวิพักษ์วิจารณ์
วิภาควิจารณ์เป็นเหมือนผู้ปกครองของเธอ
คอยติคอยชมว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
ก็จะได้ปรับไปใช้กันต่อไปในอนาคตว่ากันไปในงานหน้าแล้วกันนะคะ

แต่ก่อนหน้านี้ณเดชนก็ออกมาบอกแล้วนะว่ามีเซอร์ไพรส์
แม่เซอร์ไพรส์นักหนักจริงเลย นะคะใช่ค่ะ